วันนี้ก็เลยจะเอาภาพนี้มาให้คุณผู้ชมได้อิจฉาด้วยเหมือนกัน
ถูกต้องถูกต้องไหนแล้วคิดถึงแล้ว

ไปดูบรรยากาศของการประกวดกระทงใหญ่งานยี่เป็งเชียงใหม่

มหาวิทยาลัยราชพัฒน์เชียงใหม่ได้ครองถ้วยพระราชทาน

นะฮะติดตามกับคุณสืบสกุลพันธ์ดีเลยครับ คุณผู้ชมครับ วันนี้ผมพาคุณผู้ชมมาที่จังหวัดเชียงใหม่ก็ต้องทักเป็นภาษาเมืองหน่อยนะครับ เพราะว่าผมก็หนุ่มเชียงใหม่ฮะวันนี้พาคุณผู้ชมมาในงานประเพณีที่สำคัญนั่นก็คือเดือนยี่เป็งนะครับกับการประกวดกระทงยักษ์นะครับหรือว่ากระทงใหญ่นั่นเองนะครับหลังจากที่เมื่อวานนี้หลายท่านได้ลอยกระทงกันไปแล้ว เป็นกระทงเล็กแต่ว่าคราวนี้มีการประกวดกระทงใหญ่นะครับซึ่งแน่นอนวันนี้มี ยี่สิบสี่ ขบวนในการ
และแต่ละขบวนนั้นล้วนแต่สวยงามทั้งนั้นเลย
ซึ่งวันนี้ผมพาคุณผู้ชมมาดูความสวยงามของการประกวดกระทงใหญ่นะครับ
ซึ่งตอนนี้เราอยู่ที่บริเวณหน้าเทศบาลนครเชียงใหม่
แล้วก็ขบวนต่างนั้นก็จะผ่านมาตรงนี้แหละครับ
หลังจากที่ขบวนเริ่มต้นมาตั้งแต่ที่ประตูท่าแพรแล้ว
ความสวยงามเป็นอย่างไรเดี๋ยวคุณผู้ชมได้เห็นกันแน่นอนนะครับ
เดี๋ยวผมขออนุญาตบรรยายต่อจากคุณสุดสกุลแล้วกันว่าเป็นอย่างไร

บรรยากาศงานประเพณีเดือนยี่เป็งเชียงใหม่
หรือว่าลอยกระทงวันที่สามหรือว่าคืนสุดท้ายเนี่ย
ไลท์สำคัญของงานก็คือการประกวดกระทงใหญ่นะครับ
ภายใต้แนวคิดเชียงใหม่นครที่สุดแห่งความสง่างามทางวัฒนธรรม
ใต้ร่มพระบรมีสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
มหาวชิราลงกรบริณฑราเทพยาวรางกูลนะครับ
โดยเริ่มจากพิธีอันเชิญถ้วยรางวัลพระราชทาน
นำหน้าขบวนกระทงจากหน่วยงานต่างที่ส่งมาสนับสนุน
และส่งเข้าประกวดจำนวน ยี่สิบสี่ กระทง ออกจากขวงประตูท่าแพร
ตามถนนท่าแพรถึงแยกพุทธสถาน
เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนปรายศนีย์ผ่านตลาดต้นลำไยครับ
มุ่งหน้าสู่ถนนวังสิงธรรมนะครับ
สิ้นสุดยังสำนักงานเทศบาลนครเชียงใหม่

ก่อนจะมีการแสดงฟ้อนเทียนของนักเรียนสังกัดเทศบาลจำนวน หนึ่งร้อยยี่สิบ คน
แล้วก็มีการแปรขบวนรับถ้วยรางวัลพระราชทานนะครับ
สำหรับผลการประกวดรางวัลกระทงยอดเยี่ยม
แก่กระทงใหญ่จากมหาวิทยาลัยราชพัฒน์เชียงใหม่
ได้รับรางวัลถ้วยพระราชทานสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว

ตัวเครื่องบินไปกลับภายในประเทศสองที่นั่งนะฮะ
จากทางด้านของสายการบินไทยแอร์เอเชีย
ส่วนรางวัลชนะเลิศนะครับ
ได้แก่กระทงใหญ่จากมหาวิทยาลัยแม่โจ้ได้รับถ้วยรางวัล จากพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี รางวัลรอง
เลิศอันดับที่หนึ่งมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนาครับ รางวัลรองชนะเลิศอันดับที่สอง
ก็ต้องขอบคุณบรรยากาศที่คุณสืบสกุลส่งมาให้ได้ชมกันด้วยนะครับ